คุณผู้ชมคะมีอะไรแปลกเกิดขึ้นในห้องน้ำสาธารณะอีกแล้วอะค่ะ
ครั้งนี้เป็นห้องน้ำในสวนสาธารณะเขลังนครที่ลำปางนะคะ
หนุ่มคนหนึ่งเขาก็ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้
ก็ปวดท้องเข้าห้องน้ำกำลังเข้าห้องน้ำอยู่

อยู่ดีมันมีอวัยวะแปลกปลอมโผล่ออกมาจากรูอะค่ะ

มันเป็นอวัยวะเพศชายอะ

ปกติรูพวกนี้ก็ไว้ส่องเอาไว้ดู

นี่มันโอ้โหเอาอวัยวะเพศ

เขาถึงขั้นแบบไม่เข้าห้องน้ำแล้วอะไม่ถ่ายแล้ว
หายปวดแล้วเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปดีกว่านะคะ
แล้วก็เอามาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะว่าตกใจสิอยู่ดีก็เจอกับอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูบริเวณนี้นะคะห้องน้ำชาย

เป็นห้องสุขาแบบนี้๓ห้อง
แล้วก็มีห้องอาบน้ำห้องหนึ่ง
มีการเจาะรูขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบสองนิ้ว

แล้วก็มันแปลกอะมันมีแต่ห้องน้ำชายนะ

คือมีรูแค่ในห้องน้ำชายเท่านั้น
แสดงว่าพวกนี้จ้องมาแต่ที่ผู้ชาย

ก็เราไปสอบถามชาวบ้านที่มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ

เคยมาใช้ห้องน้ำตรงจุดเกิดเหตุแบบนี้
แต่ถ้าไม่มีอาการปวดท้องจนทนไม่ไหว
เขาจะไม่ใช้กันเด็ดขาดเลยเพราะว่า

เวลาที่จะเข้าห้องน้ำก็ต้องภาวะ

แต่ก็ไม่เคยมีใครมาแก้ไขหรือว่ามาซ่อมแซมอะไรให้
ที่เจอคือมันจะมีรูอยู่ ไอ้ตรงตรงผนังห้องน้ำ อยู่ที่ผนังห้องน้ำเป็นมานานหรือ

ออกกระดาษชำระพกมาอุดเอา ตอนนี้เห็น
เวลาเข้าห้องน้ำทีก็ต้องหาอะไรไปอุดที
เอากระดาษทิชชู่อุดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้

นายกเทศมนตรีเทศบาลนครลำปางบอกว่าตอนนี้

ก็ส่งช่างเข้าไปดำเนินการแก้ไข

แล้วก็กำชับรอปภที่สวนสาธารณะเขลางนคร
ให้ตรวจตราเข้มงวดมากขึ้น
ให้สังเกตคนที่เข้าห้องน้ำบ่อยแบบผิดปกติ
แล้วก็ต้องประสานตำรวจสพเมืองลำปาง
ให้มาตรวจราให้บ่อยขึ้นด้วย

เพราะว่าน่าจะจับแล้วดึงออกมา